ไปดูที่เรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นอดีตสามีภรรยา
คบกันมีลูกหนึ่งคนแต่เลิกกันมาแปดปีแต่ฝ่ายชายยังไม่ยอมยังราวีเจอหน้ากัน
มีการระหองระแหงกันมาล่าสุดจะไปง้อฝ่ายหญิงขอคืนดี
ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วย ไม่สำเร็จเอาด้ามปืนเนี่ยไปตีฝ่ายหญิง ยังไงคะ
กระทืบเขาซ้ำทั้งเตะทั้งต่อยน้องสาวฝ่ายหญิงไปห้ามโดนกระทืบซ้ำอีกคน
ไปทำร้ายเขาทำไมเออเลิกมาแปดปีแล้วนะยังตามไปทำร้ายเขาขนาดนี้
คุณผู้ชมนะฮะเพจดังเนี่ยมีการโพสต์เรื่องราวของอดีตแฟนนุ่มเอาปืนเนี่ยบุกไปบ้านของอดีตแฟนสาว
จะไปง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จเอาด้ามปืนตีที่หัวเขาสองครั้ง
กระทืบเขาซ้ำอีกระหว่างนั้นพ่อแม่ของฝ่ายหญิงกับน้องสาว
จะเข้าไปห้ามอยู่บ้านใกล้กันได้ยินเสียงนะฮะน้องสาวเข้าไปถูกอดีตแฟนหนุ่มคนนี้
กระทืบซ้ำอีกคนเอาปืนเนี่ยจ่อหัวน้องสาวกับพ่อแม่
อย่ามายุ่งนะถ้ายุ่งเดี๋ยวผมจะยิงนะอะไรแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปแล้วข่มขู่ว่าจะกลับมาฆ่าให้ตายทั้งบ้าน
น่ากลัวมากนะฮะถ้าคนในบ้านไปแจ้งความผมจะกลับมาฆ่าให้ตายทั้งบ้าน
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะผู้เสียหายก็เลยต้องไปแจ้ง
แต่ว่าไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านก่อนแล้วก็ไปแจ้งตำรวจต่อ
แต่ไม่มีใครไปช่วยเหลือในตอนแรกแต่พอแชร์ออกไปในโซเชียล
เอาข่าวเริ่มดังนักข่าวเริ่มสนใจตำรวจก็เริ่มไปครับ
รับทำคดีตอนแรกไม่มีใครสนใจกับเรื่องนี้
ทีมข่าวเราเห็นก็เดินทางไปที่ตำบลวังทองอำเภอภักดีชุมพลที่ชายภูมิ
ไปพบกับผู้หญิงผู้เสียหายต้องขออนุญาตเบอร์ภาพไว้ก่อน
เธอชื่อนางสาวอรวรรณก็บอกว่าอดีตสามีชื่อว่านายวินัย
จริงแล้วเลิกกันไปแปดปีแล้ว ตอนที่อยู่กินกันก็มีลูกกันหนึ่งคนนะฮะ
สุดท้ายก็เลิกกันแล้วเธอเองก็ไปมีครอบครัวใหม่ อดีตสามีเนี่ยจริงๆแล้วบ้านเขากับบ้านเธอเนี่ย
ห่างกันสักสองกิโลได้ก็จะแวะเวียนมาหาลูกบ้างเป็นครั้งเป็นคราว
ด้วยความเป็นพ่อของลูกนะครับก็ไม่ได้กีดกันอะไรจนกระทั่งนะฮะ
วันเสาร์ที่ผ่านมาสิบสามมิถุนายนตัวอดีตสามีเข้ามาที่บ้านแล้วถือปืนมาด้วย
พอมาถึงทำร้ายเขาเลยเตะต่อยผู้หญิงเลยจากนั้นเอาด้ามปืนตีที่ศีรษะเขาสลบเลย
น้องสาวได้ยินก็เข้าไปช่วยห้ามโดนฝ่ายชายคนนี้ตีอีกนะฮะ
เอาปลายกระบอกปืนเนี่ยจ่อศีรษะอีกอย่ามาช่วยถ้าเข้ามาช่วยจะยิงนะ
ค่ะอย่างเงี้นะฮะหลังจากที่เกิดเหตุโดนกระทืบจนบาดเจ็บกันไปก็ไปแจ้งความ
เพราะที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการโทรมาขู่ด้วยถ้าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความเดี๋ยวจะกลับมาฆ่ายกครัวนะครับ
บันทึกเสียงไว้ด้วย เปิ ดลำโพงแล้วก็ คือแบบอยากให้ตำรวจได้ยินอะไรเงี้ยแต่ตำรวจเขาก็เฉยๆไม่ได้พูดอะไรอืม
เขาเขาโทรมาแบบไหนยังไงเขาโทรมา

อันนี้เปิดโฟนต่อหน้าตำรวจเลยใช่ไหมฮะ

ตำรวจก็ไม่พูดอะไรเฉย
แต่สุดท้ายเธอก็กลัวเนอะ

แล้วพอแจ้งความเธอก็กลัวว่าอ้าวถ้าเกิดฝ่ายชายจะกลับมาตามที่เขาเคยขู่ไว้คือ
ถ้าแจ้งความจะฆ่ายกครัวทำยังไงล่ะ

กลัวฝ่ายชายจะย้อนกลับมาทำร้ายเธอและคนในครอบครัว
ก็อยากให้ตำรวจเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนเนี่ย

เพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ห่างกันสองกิโล

เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวของเธอนะครับ